สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเก้าวันเท่านั้น
จะมีการเลือกตั้ง มีโจทย์ใหญ่สามข้อ
ที่น่าจะหาคำตอบข้อที่หนึ่ง
พักที่มีคะแนนนำตามผลโพลในอันดับต้นๆเนี่ย
มันจะมีปัจจัยอะไรไหม
ที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้คนที่คิดจะเลือก
แล้วสุดท้ายก็ไม่เลือก
ปัจจัยอะไรเปลี่ยนไหม
พรรคที่มีความนิยมจากผลโพลอยู่ท้าย
ช่วงเวลาที่เหลือเก้าวัน
จะมีปัจจัยอะไรไหมที่จะทำให้คน

แล้วพอถึงวันเลือกตั้งจะไปเลือกกันมากขึ้น

ความตั้งใจของคนน่ะนิ่งแล้ว

ไม่ว่าจะมีปัจจัยอะไรมาเกิดขึ้นในช่วงนี้

ไม่ว่าใครจะเอาข้อมูลแบบไหนมาเปิดเผยทำลายล้างกัน

ข้อนี้ อะไรแน่
แน่นอนครับว่าพักที่มีคะแนน อยู่ท้ายเนี่ย
ก็มีความหวังว่าเออแปดเก้าวันที่เหลือ
มันน่าจะมีปัจจัยบวกเรื่องนั้นเรื่องนี้
มาให้คนลงคะแนนมากขึ้น

ส่วนพรรคที่มีอันดับความนิยมอยู่ในเบอร์ต้น
ของความนิยมก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นปัจจัย

มาทำให้แฟนคลับเปลี่ยนแปลงความตั้งใจ
ฉะนั้นนี่คือโจทย์สามข้อ
ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคสื่อออนไลน์

การขุดคุยการโจมตีการใส่ร้าย
กันในโลกออนไลน์มันทำได้ง่ายมากครับ
ใครไปขุดเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้

เท็จปนจริงจริงปนเท็จ
แล้วก็เอามาละเลงกันในโลกออนไลน์

หวังว่าจะทำลายความน่าเชื่อถือ

นี่เป็นโลกใหม่ ที่การเลือกตั้งในอดีต

ปีหกสอง ยังไม่ใช้สื่อออนไลน์สู้กันมากขนาดนี้

ใครจะเป็นคนคุมกฎเกณฑ์กติกา

กฎหมายให้อำนาจกรกตไว้
ว่าในท่ามกลาง การแข่งขัน
คนคุมกติกาให้เกิดความสุจริตยุติธรรมคือกกต.
คุมอย่าให้ใครเอาเปรียบใคร
คลุมอย่าให้ใครมีโอกาสมากกว่าใคร

คุมไม่ให้ใครใส่ร้ายใคร

แต่ พอมาเจอเรื่อง โลกของออนไลน์

กรกตทำอะไรไม่ได้

ไม่มีปัญญาว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่มีปัญญา ก็ปล่อยให้เขา ใส่ร้ายป้ายสีกัน
ปล่อยให้เขาขุดคุยข้อมูล
ข้อมูลเท็จบ้างอะไรบ้างมาทำลายกัน
เพราะกกตตามโลกไม่ทัน
กรกตตามเทคโนโลยีไม่ทัน
กรกตมีกฎหมายมีระเบียบที่ตกยุค
มีกฎหมายที่เขียนขึ้นมาในยุคที่ล้าหลัง
ฉะนั้นความผิดที่มันเกิดใหม่
ความผิดที่อุบัติใหม่
กรกตไม่สามารถ ลงโทษคนทำผิดได้

ไม่มีปัญญาที่จะไปหาควานหาต้นต่อที่โพสต์กัน
ไม่มีปัญญาที่จะไประงับยับยั้ง
ว่าที่เขาโพสต์กันนั้นเนี่ย

เทคโนโลยีมันไม่มาขนาดนี้
สมัยก่อนเขาใส่ร้ายป้ายสีกัน
เขาเอาเปรียบกันก็ด้วยบน

ให้ข่าวผิดผิดถูกถูก
หมิ่นประมาทเขาเขาก็ฟ้องเอา
เวทีปลาใสก็เป็นอีกเวทีหนึ่ง
ที่ทำให้โจมตีใส่ร้ายกัน

บนเวทีปลาใสมันก็แลกหมัดกันได้
คุณปลาใสอย่างนี้ผมก็ฟ้องคุณกลับ
คุณปราศัยอย่างนี้ผมก็โต้โต้คนกลับ

กับคุณเศรษฐาทวีสินโต้กันอยู่ตอนนี้

เวทีปราศัยใหญ่เนี่ย
มันเป็นเวทีที่จะตัดสิน

เขาปราศัยหาเสียงกันมาทั่วประเทศ
พอวันสุดท้ายที่เขากำหนดให้หาเสียง
พรรคการเมืองใหญ่ๆสำคัญสำคัญเนี่ย
เขาจะจองพื้นที่ที่คนไปเยอะ
ปราศัยสั่งลานัดสุดท้าย
แล้วการปลาใสสั่งลานัดสุดท้ายนั่นแหละ

เกิดกระแส ลงหนังสือพิมพ์

สมัยก่อนที่เขานิยมกันก็สนามหลวง

ที่มีคนสามารถไปนั่งฟังได้เป็นหมื่น

ผมเคยไปนั่งฟังหม่อมคึกฤทธิปลาใส

ปราศัยธรรมนูลเทียนเงินปราศัย

ไปนั่งแออัดกันที่ท้องสนามหลวง

ไปกันเองไปเองกลับเอง
ข้าวกล่องก็ไม่มีหากินเอง
เก้าอี้เขาก็ไม่จัดไว้ให้เดี๋ยวนี้
ไปนั่งพับเพียบเอาหา
กระดาษหนังสือพิมพ์ไปลองลองนั่งเอาใครมีเสือ ก็โชคดีหน่อยได้นั่งเสือ

เนี่ย มันพลิกฟ้าพลิกดินได้จริง

วันเลือกตั้งจริงเดี้ยงเลยครับ

เดี๋ยวนี้เนี่ยใช้สื่อมวลชนใช้
ตามโลกไม่ทัน แล้วการปราศัยใหญ่ในอดีตเนี่ย
มันจับกระแสได้ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ จ้างคนมาฟัง มีเก้าอี้ให้มีค่ารถให้
มีค่าอาหารใส่กล่องให้ แล้วคนมาฟังที่ถูกเกณฑ์มาเนี่ย
พอถึงวันเลือกตั้งจริง ก็คนของเขาอยู่แล้วเกณฑ์มา
มันวัดอะไรไม่ได้หรอกครับ ถ้าเกณฑ์มาฟัง
จ่ายค่ารถจ่ายค่าเดินทาง จ่ายค่าอาหาร
แล้วมันก็ก็กลายเป็นกระแสหลอก
หัวหน้าพักการเมืองหลายพักรุ่นหลังเนี่ย
เจอกระแสหลอกเดี้ยงไปเยอะแล้วครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่กระแสจริง มันไม่ใช่กระแสจริง
เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่าว่าแต่คนฟังมาหลอกเลยครับ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้ ลูกพรรคก็หลอกหัวหน้าพรรค
ผู้สมัครก็หลอกแกนนำพรรค พรรคส่ง พรรคให้สถาบันการศึกษา
ในพื้นที่ในภูมิภาคนั้น เขาจัดทำโพลว่า
เขตนั้นเขตนี้ใครเป็นคนนำใครเป็นคนตามใครอยู่ตรงไหน
ลูกพักที่สมัคร ในเขตนั้น ก็ไปติดสินบน
นักวิชาการ ที่ทำที่ทำโพล
บอกว่าช่วยจัดอันดับให้ผมอยู่เบอร์ต้นหน่อย
เพราะถ้าอยู่เบอร์ท้ายเนี่ย พักเขาทิ้งเลยนะครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยพรรคการเมืองเขาจะไม่เอาเงินไปทุ่มเทให้กับ
เขตที่ไม่คิดว่าจะชนะ แต่เขาจะทุ่มเทให้กับเขตที่ว่ามีโอกาสชนะ
ฉะนั้นผู้สมัครสอสอ ก็อยากได้เงิน
ก็ให้ มีการเปลี่ยนแปลงผลโพลให้หน่อย ให้อยู่อันดับต้น
พักจะได้ส่งเงินให้ต่อไปสู้กันต่อ
พอถึงวันเลือกตั้งนั่นแหละ หัวหน้าพรรคถึงรู้ว่าถูกลูกพรรคหลอก
ก็หน่อมแนม ผมถึงบอกไม่ง่ายนะครับ
เป็นโน่นเป็นนี่เป็นผู้บริหารกองทัพเนี่ย
ง่ายกว่าเป็นหัวหน้าพักนะครับ
บริหารบ้านเมืองเนี่ย มันยากกว่าบริหารกองทัพ
บริหารการเมืองมันยากกว่า
ฉะนั้นใครที่คิดว่าเก่งกาจสามารถมาจากไหนอีกไม่กี่วัน ก็จะรู้กัน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ